อีกเรื่องหนึ่งก็ต้องตามนะคะ เป็นเรื่องของคุณลุงวัย หกสิบสอง ปี คือหายเข้าไปในน่าจะเป็นป่าสวนลำไยอยู่ท้ายหมู่บ้าน ครับครับ
เนี่ยค่ะเขาก็มีป้ายออกตามหาวันนี้คุณผู้ชมเข้าสู่วันที่สามแล้วยังหาตัวไม่พบเลยนะคะ
ซึ่งพื้นที่ที่คาดว่าน่าจะเดินหายเข้าไปคือพื้นที่ตรงนี้ค่ะเป็นสวนลำไย
อยู่ติดกับพื้นที่ป่าท้ายหมู่บ้านที่หมู่หกตำบลทาประดุกอำเภอแม่ทาที่ลำพูน
ชาวบ้านเนี่ยก็มีการไปนิมนต์พระทุดงให้มาทำพิธีเปิดป่า
เพราะเขามีความเชื่อค่ะว่าที่หาไม่เจอสองสามวันนี้

แล้วคนที่หายตัวไปคือคุณลุงองค์อาจขัดเป่าอายุหกสิบสองปีนะคะ
หายตัวไปเมื่อตอนตีสองเข้าสู่วันอาทิตย์ที่ยี่สิบธันวาคมที่ผ่านมา
ทีนี้กำนันสมชายต้นโยงเนี่ยก็เปิดเผยนะ
บอกว่าตัวลุงองค์อาจไม่ค่อยสบาย
จะมีอาการหลงลืมมาเกือบปีนึงแล้ว
แล้วจากการตรวจสอบมีคนให้ข้อมูล
บอกว่าเห็นลุงองค์อาจเนี่ยนะเดินมุ่งหน้ามาทางหมู่บ้านทาป่าเป่า
ซึ่งบ้านตรงนี้เป็นบ้านเกิดของคุณลุงองค์อาจ
อยู่ห่างจากหมู่บ้านศรีทรายมูลสักประมาณสิบกิโล
ชาวบ้านก็เลยต้องไปช่วยกันค้นหาหาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ

ก็บอกว่าให้มาหาพื้นที่ตรงนี้เป็นสวนของนายองค์อาจเอง
แล้วมาหาอย่างเดียวไม่พอไปนิมนต์พระมาทำพิธีเปิดป่าด้วย
ทางด้านภรรยาของคุณลุงองค์อาจเนี่ยนะคะก็คือนางนุกุล
บอกว่าก่อนจะเกิดเหตุการณ์ที่สามีหายไปเนี่ย
ลูกชายเป็นทหารค่ะก็กลับมาที่บ้าน
แล้วก็ชวนพ่อคือนายองค์อาจมากินหมูกระทะกัน
ตอนนั้นเนี่ยภรรยายังบอกเลยสามีก็ไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไร
พอทุกคนกินเสร็จก็แยกย้ายกันเข้านอน
ประมาณตอนตีห้าภรรยาจะไปปลุกสามี
เปิดห้องนอนไปอ้าวไม่เจอแล้วก็ตามหาสามี
ปรากฏว่ารู้ว่าสามีออกจากบ้านไปตอนตี๒
ก็เลยไปบอกญาติไปบอกชาวบ้านให้ช่วยกันตามหา
ทีนี้เรื่องที่มีคนไปถามคนทรง
ว่าตอนนี้เนี่ยลุงองค์อาจถูกอาถรรพ์ไม้สองนาง
แล้วก็ถูกบางสิ่งบางอย่างถูกผีบังตา
เรื่องนี้เนี่ยนะคะภรรยาของลุงองค์อาจบอกว่า
เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่นะ
ก็ใครแนะนำอะไรมาเพื่อความสบายใจ

ตอนนี้ไม่มีใครรู้เบาะแสเลย
ก็เลยต้องทำทุกอย่างห่วงสามีมาก
เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวเย็นด้วย
ตอนนี้ชาวบ้านก็ยังช่วยกันตามหาอยู่
เข้าสู่วันที่สามยังตามหาไม่พบเลยนะคะ